เริ่มที่ข่าวเศร้าข่าวมันเศร้า
แต่เราก็ต้องเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับหญิงที่ตั้งคันนะคะ
เกิดเหตุสลดขึ้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ผู้หญิงท้องสักประมาณเดือนเศษ ค่ะ
หมดสติเป็นลมค่ะหน้าคือเป็นลมเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วคางเขาไปกระแทกกับอ่างล้างหน้า
พอหมดสติแบบนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยต้องรีบลงไปในพื้นที่
ไปช่วยกันปั๊มหัวใจเธอให้ฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเธอเสียชีวิตแล้วช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นคือช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพบวินหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกู้ภัยศิลธรรมบ้านบึง
ไปช่วยนางสาวกันนิดาสุวรรณกูลอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งเธอตั้งท้องได้เดือนเศษได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนหมดสติอยู่ภายในห้องน้ำของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังจากที่เธอมีอาการหน้ามืดแล้วก็ล้มค่ะ
ล้มลงไปคางกระแทกกับขอบอ่างล้างหน้า
เลือดไหลออกมาเยอะเลยนะคะ
ภายในห้องน้ำพบว่าอ่างล้างหน้า
คือหลุดออกมาจากฝาผนังภาพเมื่อสักครู่ที่ให้คุณผู้ชมดูนะคะ
แล้วก็มีรอยแตกบริเวณขอบอ่างด้วย
ตำรวจสอบสวนแม่บ้านคอนโดมิเนียมทราบว่า
ขณะที่แม่บ้านกำลังกวาดพื้นอยู่ตามทางเดิน
ปรากฏว่าได้ยินเสียงออกมาจากห้องเกิดเหตุ
ก็เลยรีบแจ้งคนที่ดูแลคอนโดให้เข้ามาตรวจสอบ
แต่ประตูมันถูกล็อกจากด้านใน

ตัดสินใจใช้กุญแจสำรองไขประตูเข้าไป
ก็ไปพบว่าเธอนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำ
ซึ่งหลังจากที่กู้ภัยได้มีการทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
รีบนำตัวเธอส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
หลังจากนั้นก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา
แพทย์ก็ต้องยอมรับนะคะว่าช่วยกันอย่างเต็มที่แล้ว
แต่ที่สุดแล้วเธอก็ เสียชีวิตในช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดค่ะสามีของผู้เสียชีวิตก็พาญาติญาตินำเอกสารหลักฐานต่างๆ
เดินทางไปรับศพ นางสาวกันนิดาที่โรงพยาบาล
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาท่ามกลางบรรยากาศที่ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
สามีของผู้ตายก็คือนายนบพรศรีคำลืออายุ ยี่สิบเก้า ปีบอกว่า
คบหากับผู้ตายมานานกว่า หก ปี แล้วก็เพิ่งจะแต่งงานกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ภรรยาเนี่ยตั้งคันได้เดือนเศษซึ่งขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเองออกไปทำงาน
ส่วนภรรยาอยู่ในห้องเพียงลำพัง
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าน่าจะเกิดจากอาการหัวใจหยุดเต้น
ก็เลยทำให้ล้มลงพอล้มเสร็จปุ๊บคางไปกระแทกกับขอบอ่างล้างหน้า
ได้รับบาดเจ็บแล้วเลือดเนี่ยมันไหลออกมาเยอะ ที่สุดแล้วเธอก็เสียชีวิตนะคะ ค่ะ

หมอว่ายังไงบ้าง ลื่นล้ม ในห้องน้ำ ลื่น
ในห้องน้ำ แล้วมี

บ้างอะไรเงี้ย มีเป็นโรคประจำตัวไหมหรือเป็นอะไร หา ไม่มีเลยหาสาเหตุไม่เจอ

ผมไม่แน่ใจหมอพูด แบบไหน คือมีอาการ
หา หาสาเหตุไม่ได้เพราะว่าเอ็กซเรย์ไม่มีอะไร อืมแล้ว
แล้วตอนนี้ อ๋อแต่ แต่แตกตรงนี้อย่างที่เดียวก็อยากให้ ดูแล คนท้องเมียตัวเองให้ดี อย่าให้
พัก จากสายตาเรา คนที่ท้องหนักๆคนที่แพ้หนักๆ
คุณนบพรสามีของผู้ตายบอกว่า
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น

ไม่ควรที่จะปล่อยให้อยู่ตามลำพัง ค่ะ
ครอบครัวบอกว่าจะนำศพของนางสาวกันนิดา

คือที่จังหวัดตากเป็นเวลาสามวัน
ก่อนที่จะทำพิธีฌาปนกิจศพต่อไปคุณผู้ชมก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย ค่ะ